เรื่องนี้กันบ้างการปักหมุด
มันไม่ได้แค่ทำในโซเชียลนะ

สมัยก่อนแต่ก่อนเขาก็ทำกัน

แล้วอย่าได้ไปดึงออกใช่ไหม
มันมีคำสาปแช่งอยู่ในนั้นนะครับ
ว่าโดยเรื่องหลักหมุดปักเขตแดนเนาะค่ะพี่น้อง

อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเจ้าของ

รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าตั้งใจก็บ่รู้เด้อ

คันอยากให้เฮาอยากเห็นลูก

เล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่

สาวคนดังในติ๊กต๊อกฮะคนนี้ชื่อว่า
ยายทอนสี่ห้าหกไปหาดู

แล้วมาเล่าถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของการ

หรือหลักหมุดปักที่นา
เขาบอกจะได้ เที่ยวไปเคลื่อนเองนะ บัดนี้ ตกลูกตกเต้ามาบัดนี้

ปักจองเขตแดนที่นาของตัวเอง
หากใครไปเคลื่อนย้ายลุกล้ำแล้วก็
จะต้องเจอกับคำสาปสุดอาถรรพ์

ขนาดนั้น เขาว่ากันว่าเป็นเรื่องของการ

ถ้ามันมีการเคลื่อนก็เหมือนกับเป็นการไปลุกล้ำในที่ของเขา

ไปลองส่องคอมเมนต์ดูก็พบว่า
หลายคนก็เคยได้ยินเรื่องนี้เรื่องของการปักหมุดมาบ้าง
บางคนก็เคยพบเจอกับเรื่องอาถรรพ์หลังจากเคลื่อนย้ายหมุดโดยมิได้ตั้งใจ
นี่ไหม แมนครับ เหมือน เป็นคำสาป ครับ เออมัน มันเป็น อีหยัง ของหอน เห็นเห็
เห็นไหมบางคนบอกว่ากรรมมันอาจจะตามสนอง
นี่ แมน จา คืออะไรฮ้อนอีหลี หล่อเล่ คดีมี ทุกบ้านยาย พ่นก็เห็นมีทุกบ้าน เลยค่ะพี่น้องอันนี้ ป้าก็ สิอยากได้คันแขวคักอะคันแข้วคือคัน ฟันอะ
มันหมั่นไส้เออหมั่นไส้หมั่นไส้เออ โอ้คันแควคันแคว
เรื่องความเชื่อเอามาให้ดูกันใช้วิจารณญาณกันด้วยฮะ มันผสมผสานกันนะ
มันผสมผสานกันระหว่างความเชื่อกับเรื่องของการปักเขตแดนว่านาตรงนี้เป็นของฉัน
ที่นี้เป็นของฉัน เพราะปักหมุดมันปักอยู่แล้วไงมัน เป็นที่ของที่ดินที่เขาต้องรู้ว่า เราเนี่ยมีอาณาเขตเท่าไหร่ ถูกใช่ อืม
ใช่ครับ บ้านคุณปักไว้ไหมเนี่ย ได้ปักไว้ไหม
ปากอุ้ยอย่าโยนเร็ว ไม่อยากรู้